ขอพูดถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันหน่อย
คือแม่พึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะจากไปแล้วนานถึงสามสิบปีนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ยังคงรัก
ให้ความเคารพใช่ค่ะไปไหว้บ่อยมาก
รวมไปถึงการไปร้องเพลงต่อหน้าหุ่นของแม่พึ่ง
ไปกันอยู่บ่อยเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องไข่มุกรุ่งรัฐค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยตั้งใจใช่คือตั้งใจเดินทางไปร้องเพลง
เพลงอะไรรู้ไหมพี่แจ๊คนักร้องบ้านนอกต่อหน้าหุ่นที่สี่ของแม่พึ่งนะคะ
ที่วัดทัพกระดานพร้อมกับนำรองเท้าสีแดงไปให้ด้วย
แต่ระหว่างที่ร้องเพลงคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกขนพอง
เพราะว่าไข่มุกเนี่ยบอกว่าตอนนั้นร้องอยู่ดีก็มีลักษณะเหมือนกับว่า
เสียงสั่นนะพี่แจ๊คคือสั่นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปสักนิดนึงค่ะ ดูมือสิตอนถือโทรศัพท์ยังสั่นเลยอะไปดูคลิป

ตอนที่มือถือน้องถือมือถืออยู่อะ มือสั่นน่ะแล้วเสียงถ้าฟังดูดีนะคะเสียงที่อยู่ในลำ คอมันสะอื้นอะ ค่ะ ใช่สั่นใช่
แล้วก็พูดเหมือนพี่แจ๊คเลยว่าขนลุกสู้เลยอะ
ซึ่งไข่มุกเองนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตัวเองเนี่ยก็แอบตกใจอยู่เหมือนกัน
แต่ความเชื่อส่วนตัวนะเธอก็เชื่อว่าแม่พึ่งเนี่ยน่าจะรับรู้แล้วก็เข้าใจแหละว่าเธอตั้งใจมาหา
และได้มาทำตามสัญญาเอาไว้แล้ว
เพราะเธอเคยขอพรกับแม่พึ่งเอาไว้นะคะว่า
ขอให้เธอมีชื่อเสียงด่งดังและประสบความสำเร็จในการร้องเพลง
เพราะเธอรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อเหลือเกินกับการเดินสายประกวดร้องเพลง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะไม่เคยชนะเลยสักครั้ง
จนพอตั้งจิตอธิษฐานค่ะก็ประสบความสำเร็จดั่งใจ
และที่เลือกเพลงนักร้องบ้านนามาร้องขออภัยค่ะนักร้องบ้านนอกมาร้องในวันนั้นเนี่ย
ก็เพราะว่าเนื้อหามันตรงกับชีวิตของน้องไข่มุกมากเลยล่ะค่ะ
แต่ตอนร้องอะมันรู้สึกแบบมันจะร้องไม่ไหวอะ แบบหายใจแรงแล้วก็จะร้องไห้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแล้วขนก็ลุกแบบ ตลอดน่าจะน่าจะรับรู้อืม ค่ะ
น้องพลอยบอกไม่ได้ค่ะ

สืบมาแล้วค่ะว่าปีเกิดของน้องไข่มุกก็คือปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าคุณผู้ชม
ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคือเราก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ
คือน้องบอกว่าล้วงหายมาแล้วแต่ว่าต้องไปสลับตำแหน่งกับปีเกิดของน้อง
เราก็เลยไปหาปีเกิดของน้องมาให้คุณผู้ชมกันนะ
นี่สัมภาษณ์สดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะ
ต้องนะคะ ต้องบอกว่าน้องไข่มุกเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตอนที่ไปร้องเพลงเนี่ยค่ะความรู้สึกเหมือนแม่พึ่งเนี่ย
มายืนฟังตรงตรงหน้าเลยด้วยความที่น้องไข่มุกกับแม่พึ่งเนี่ย
คือแบบเขาเรียกอะไรเส้นเรื่องชีวิตเหมือนกันเลยสู้ชีวิตนะคะ
แล้วก็ทุกครั้งที่ท้อเนี่ยไข่มุกก็บอกว่าคือไปขอแม่พึ่ง
บางทีคือร้องประกวดบ่อยคุณผู้ชมมันไม่เคยชนะสักเวทีเลย

ใช่จนกระทั่งเนี่ยค่ะน้องไข่มุกก็คือตอนนี้ได้มาเป็นดารา
แล้วก็นักร้องด้วยนะคะก็เลยต้องไปร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังนะคะ
เห็นบอกว่าเนี่ยเตรียมตัวจะแบบมีภาพประสบความสำเร็จละครอีกเรื่องหนึ่ง

หน้านี้น้องก็มีทั้งงานร้องเพลงงานโชว์ตัวรวมไปถึงงานละคร
เยอะมากเลยคุณผู้ชมปังจริงค่ะ